อย่างคณะลิเกของคุณสอนรามน้ำเพชรเองก็ต้องบอกเลยว่าได้รับผลกระทบอย่างจังเลยค่ะคุณผู้ชมจนตอนนี้เนี่ยต้องผันตัวเองมาขายน้ำพริกทางออนไลน์ค่ะ
ซึ่งคุณสอนรามน้ำเพชรเนี่ยเขาบอกว่าโหหลังจากเจอกับโควิดสิบเก้าไปเนี่ยสูญเสียรายได้นับล้านนะคะ
เพราะปกติเขาจะมีงานแทบทุกวันแต่ช่วงโควิดเนี่ยทำให้รายรับไม่มีเลย
แต่อย่างไรก็ตามค่ะจะพาลูกคณะนับร้อยชีวิตผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
พอถามถึงการปรับคอนเทนต์การแสดงลิเกใหม่ให้เข้ากับยุคในตอนนี้
แม่ยกทั้งหลายจะมีลุ้นได้ชมลิเกเร็วนี้หรือเปล่าไปฟังกันหน่อยค่ะ
ก็เยอะครับก็เป็นเจ็ดหลักนะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าเรามีงานแสดงทุกวันนะครับ
แต่ว่ากลายเป็นว่าทุกวันเนี่ยเราไม่มีรายได้รายรับเลย
เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองนะครับให้กำลังใจภายในครอบครัวแล้วก็ทีมงานทุกคน
เราก็เครียดไม่ได้ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์ต่างมันอาจจะไม่เหมือนเดิมอย่างนี้ครับ
แล้วก็ต้องปรับตัวคณะเราก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ
รอเวลาที่จะได้กลับไปแสดงเหมือนเดิมครับเพราะว่า เราทอดทิ้งแฟนคลับไม่ได้อยู่แล้ว
ช่วงนี้นะครับก็ต้องให้กำลังใจกันทั้งขอบพระคุณนะครับแฟนคลับนะครับทุกท่านที่ให้กำลังใจ ศิลปินเรามาโดยตลอด
รอวันเวลาที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะแสดงให้เต็มที่นะครับเพราะว่าตอนนี้คือแบบเก็บกฎมากครับ
ดาแม่ยกเองตอนนี้ก็น่าจะรอคอยเหมือนกันอีกนิดเดียวเท่านั้น
เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเราก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยนะคุณนะ
จากปกติแม่ยกให้กำลังใจน้องคณะลิเกด้วยการคล้องพวงมาลัย
ตอนนี้ไปอุดหนุนน้ำพริกของน้องสอนรามน้ำเพชรกันก่อนแล้วกันนะคะ